มาดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองกันหน่อย
กรณีที่มีคนร้ายฆ่าหันศพชาวเกาหลีใต้
จนกระทั่งตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนได้แล้ว
คนแรกคือนายคิมฮยองจุนเป็นโปรแกรมเมอร์ชาวเกาหลีใต้
เมื่อวานซืนเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจกองปราบ
ส่วนเมื่อคืนนี้ตำรวจจับคนร้าย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมสัญชาติกับผู้ตาย
ได้อีกหนึ่งคนนะคะก็คือนายคิมชางหุ่น
วันนี้ค่ะพลตำรวจโทจิตติรอดบางอย่าง

ท่านลงไปด้วยตัวเองเลยนะคะลงไปดูการทำแผน
สำหรับนายคิมชางหุ่นอายุ สามสิบสอง ปีเป็นชาวเกาหลีใต้
แล้วก็เป็นมือฆ่าหันศพเพื่อนร่วมชาติ
นายเซมยองหุ่นอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
หลังจากที่ฆ่าหันศพเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ก็นำศพใส่ถุงแบ่งเป็นสามถุง

แล้วนำสามถุงไปทิ้งป่าสงวน
น้องสนมตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
วันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาคนที่สองเนี่ย

จุดแรกคือบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมทาวน์โฮม
ชั้นคือลักษณะสามชั้นหมู่ที่หนึ่งตำบลเนินพระ
จุดที่นายคิมฆ่าชำแหละนายเชเมื่อวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวขึ้นไปบริเวณห้องชั้นสองนะคะ
จุดนี้เป็นจุดที่นายคิมชำแหละศพ

ก่อนที่จะบรรจุใส่กระเป๋าเดินทาง
จุดที่สองเนี่ยเราไม่มีภาพนะคะ
เพราะว่าตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนขึ้นไปบันทึกภาพนะคะ

คุมตัวนายคิมชางหุ่นมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดที่สองคือสถานที่ที่ทิ้งชิ้นส่วนต่างของเพื่อน
ในบริเวณซอยตำหนักพ่อแก่
จุดนี้นายคิมให้การบอกว่าตัวเองทำหน้าที่สั่งการ
ให้ผู้ต้องหาคนแรกที่ก่อนหน้านี้เข้ามอบตัวกับตำรวจ
ก็คือนายคิมฮยองจุนนำไปทิ้งค่ะ
ต่อมาจุดที่สามเป็นจุดที่ทางผู้ต้องหา
ขับรถนำกระเป๋าเดินทางจำนวนสองใบ
แล้วก็กระเป๋าเป้ที่ภายในใส่ชิ้นส่วนหัวของผู้ตาย
ทิ้งไว้บริเวณหาดตากวนมาพตะพุธ
ซึ่งจุดนี้นายคิมฮายองจุนผู้ต้องหาคนแรกที่เดินทาง

ก็เป็นผู้ที่ทิ้งหลักฐานทั้งหมด
นายคิมชางหุ่นก็คือวันนี้คนนี้เป็นผู้สั่งการค่ะ

บอกว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดเหตุฆาตกรรมครั้งนี้
ก็คือปมขัดแย้งเรื่องของเงินที่ผู้ตายเนี่ย
เห็นว่ามันเกิดความไม่ยุติธรรมกับตัวเอง
เพราะว่านายคิมฮายองจุนซึ่งเป็นโปรแกรมเมอร์
แล้วก็ก่อนหน้านี้เดินทางมอบตัวกับตำรวจคนแรกเนี่ยนะคะ
ได้เงินเดือนถึงหนึ่งแสนบาท
ในขณะที่ตัวเองเนี่ยได้เพียงสามหมื่นก็
คือนายคิมฮายอนจุนได้เยอะกว่าตัวเองถึงสามเท่า
ก็เลยเกิดอาการไม่พอใจที่สุดแล้วก็โตเถียงกัน
จนเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาวิวาสอย่างรุนแรง
ผู้ตายเนี่ยมีการข่มขู่นายคิมฮยองจุนด้วยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ผู้มีอิทธิพลไปรังแก่ครอบครัวที่เกาหลีใต้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นสาเหตุให้นายคิมเนี่ยโมโหค่ะ
ที่สุดแล้วก็ใช้มีดแทงผู้ตายจนเสียชีวิต
ก่อนที่จะตัดสินใจฆ่าหันศพ
สาเหตุที่เขาฆ่ากันมันมาจากเรื่องการทะเลาะกัน
ครับทางทางผู้ต้องหาคือเขาได้เงินเดือนแค่สามหมื่น

ทำไมเขาได้น้อยไอ้ทางนี้ไม่ได้เยอะ

ระหว่างที่แทงกันเนี่ยทางผู้ตายก็ต่อสู้ด้วยครับต่อสู้กันครับ

ท่านยังบอกด้วยนะคะว่าสำหรับผู้ต้องหาคนแรกที่เดินทางมอบตัวกับ
กองปราบก็คือนายคิมฮยองจุน ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังคงให้การปฏิเสธ บอกว่าไม่มี
ส่วนเกี่ยวข้องแต่คือที่ต้องทำเนี่ยเพราะว่าโดนบังคับเนี่ยนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่าวันนี้ไม่ได้นำตัวนายคนนี้
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยแต่ถ้าเกิดว่าในทางสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ย
แน่นอนนะคะว่าก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนแล้วค่ะว่า
ร่วมกันทำผิดคือซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะส่วนนายคิมชางฮุนที่วันนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้มีการถูกตั้งข้อกล่าวหาคือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันซ่อนเร้นศพ
ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังพรุ่งนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่า
คือคาดว่าน่าจะมีชาวเกาหลีใต้เพื่อนร่วมชาติของผู้ตายอีกหนึ่งคนที่ร่วมขบวนการด้วย
ส่วนจะมีคนไทยไปมีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่เดี๋ยวต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะคะ
กรณีที่บอกว่ามีคนไทยไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าในช่วงตีสี่ของคืนที่เอาศพออกไปน่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นมาออกันอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้ ก็อาจจะช่วยกันอันนี้เป็นคำคำพูดนะคะ ค่ะอ่า
อาจจะช่วยกันเอาศพไปทิ้งหรือเปล่านะคะอันนี้ติดตามกันต่อนะคะ